บ้านหลังนี้ที่จังหวัดระยองนะฮะที่หมอปลาเขาต้องไปต่ออีกหลังหนึ่งนะมีคนเขาร้องเรียนนะครับบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่าอยู่ที่ชุมชนแผ่นดินไทย เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง มีวิญญาณร้ายเนี่ยสิงอยู่ที่บ้านเช่านะครับทำให้คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันมีอาการประหลาดนะลักษณะแบบโอ้โหอยู่ไม่เป็นสุขเลย นี่ฮะคุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ก็ให้เขาพาไปดูว่าเออตรงไหนที่เจอแบบไหนอะไรยังไงบ้าง ตรงแถวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือคุณกันทิมาอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นภรรยาของนายอาทิตย์นะครับ
ที่เขามีอาการแปลกเธอบอกว่าย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้กันเมื่อ
สามเดือนก่อนแล้วตรงนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยนี่เป็นเสาปูนหน้าบ้าน
เธอบอกว่าจุดทูบไหว้อยู่นะเพราะว่าเชื่อว่าตรงนี้มีวิญญาณ
สิงอยู่ ถามว่าทำไมถึงเชื่อเพราะเธอบอกว่ามีคนบอกว่าใน
อดีตเนี่ยบ้านที่เธอเช่ากันอยู่เนี่ย เคยมีสารพระภูมิสารตา
สารยายแต่ถูกทุบทิ้งแล้วเอามาฝังไว้ใต้ฐานบ้านที่สร้างใหม่
เวลามีคนเดินผ่านไปมาเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ตรงเสา
ปูนนะก็ไปถามหมอดูหมอดูก็บอกว่ามีเจ้าที่เนี่ยอาศัยอยู่
ที่นี่สองตนด้วยกันตนหนึ่งยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านช่วยเฝ้าที่
ซึ่งเป็นบ้านเช่าที่เธอเช่าอยู่ หลังจากนั้นสามีเธอเริ่มมี
การแปลกนะฮะทุกครั้งเลยเวลาแวะไปเด็ดต้นตำลึงที่หน้าบ้าน
จะมีอาการแบบเซไปเซมาเหมือนกับคนเมาเหล้าทั้งทั้งที่สามีเธอ
ไม่ได้ดื่มเหล้าหนักที่สุดเดินไปหลังบ้านขึ้นไปผูกเชือกกับ
คานจะผูกคอตาย โชคดีหลานชายมาเห็นเอาไว้ก่อน บางทีนั่งกิน ค่ะ
ข้าวอยู่ดีเกิดอาการตาขวางร้องไห้ออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ
หรือบางทีก็ล้มลงไปนอนกับพื้นเหมือนคนหมดสตินะบางทีเนี่ยเอา
กระเทียมมาอุดจมูก กุมมือไว้ที่หน้าอกทำเหมือนกับตัวเองเป็น
คนตายไปแล้วนี่คืออาการของสามีครับเธอบอก
บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยเป็นห่วงสามีมากเพราะไม่รู้ว่าจะไปเกิด
อะไรขึ้นหรือว่าไปก่อเหตุอะไรเดี๋ยวห้ามกันไม่ทันถึงขั้น
จะผูกคอตายมาแล้วก่อนจะย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังนี้ยืนยัน
ทุกอย่างปกติดีเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเกิดจาก
อาถรรพ์ของพื้นที่บ้านเช่าหรือเปล่าเขาเล่ากันมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
นู้นแถวนี้เนี่ยเคยเป็นสถานบันเทิงเป็นผับเป็นบาร์มี
หญิงสาวขายบริการทำงานที่นี่หลายคนก็เสียชีวิตอยู่แถวนี้
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยบรรดาหญิงสาวขายบริการเขาก็มัก
จะเล่นของ มีคุณสัยเพื่อเรียกลูกค้าเรียกแขก แล้วแถวนี้มี
สารตาสารยายสารเจ้าที่อีกแล้วก็ถูกทุบทิ้งไปอีก เพื่อจะสร้าง
บ้านแถวนี้ก็เลยเชื่อว่าคุณสัยมนต์ดำมันเยอะเหลือเกิน
โดนผีเข้าจริงนะครับแล้วปกติก็เป็นคนเป็นคนแบบจิตอ่อนด้วย
ก่อนโดนผีเข้าจะรู้สึกวิวเหมือนมีอะไรมาวิ่งชนที่ตัวเขา
หลังจากนั้นจะไม่รู้สึกตัวอีกเลยว่าทำอะไรไปบ้าง
ที่หนักเลยคือพี่เขาเอาเชือกไปผูกหลังบ้าน

แต่เหมือนเขาสู้อะไรบางอย่างของเขาแหละ
เขาก็บอกว่าเขาสู้ได้แล้วเขาก็เลยลงมานั่ง
แต่มันมีมีดลูกชายมาถึงก็เห็นมีดพกวางอยู่ข้าง
แต่เขาไม่ได้ทำอะไรแต่เขาก็ไม่พูดอะไร
แล้วก็ ก็เลยไปหาทำพิธีเหมือนที่เขาทักมาอะไรอย่างนี้

คืนสุดท้ายที่เขาอาบน้ำมนต์ที่ไปหาปู่ฤษีวังจันทร์
เขาอ้วกออกมาเป็นเส้นผมกระจุกหนึ่ง
เนี่ยเผารอยเผายังดำอยู่เลย
แล้วก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วแล้ววันที่

ผูกเป็นเชือกไนลอนหรือเชือกอะไร?
เป็นเชือกใหญ่มากเลยอะ เหมือนเชือกนั้นอะ

เนี่ยแกก็เก้าอี้เก้าอี้สีแดงอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ
ยกมาตั้งตรงนี้นั่งตรงนี้

มาที่แรกผมไม่รู้ไงว่าแกมานั่งทำไม

สู้อยู่อะไรนี่แหละแกก็ไม่พูดไม่ค่อยพูดไม่จ๋า

นี่หลานชายนะฮะแต่เขาจะเรียกคุณอาทิตย์ว่าพ่อ

เดี๋ยวดูคุณอาทิตย์เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เจ้าของต้นเรื่องที่ถูกผีเข้าบ่อยเนี่ยนะฮะ

ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาหมอปลามือปราบสัมภเวษี

มาพิสูจน์อาถรรพ์สิ่งลี้ลับนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณอาทิตย์เขาแน่นะ
หมอปลาเนี่ยคือยังไม่ทันจะเข้าตัวบ้านเลย
ตอนที่เดินผ่าน ยาง ล้อยางรถยนต์นะฮะ
นี่ฮะอยู่ตรงที่หน้าบ้านเนี่ยมีอาการประหลาดทันทีนะครับ
แต่พอเดินเข้าไปเนี่ยที่บ้านเนี่ยไม่รู้สึกผิดปกติอะไร
หมอปลาก็เลยเชื่อว่าสงสัยมันมีอะไรอยู่ที่ล้อยางรถนี้หรือเปล่า
อุ้ยนี่ไม่น่าเชื่อผีล้อยาง
นี่ฮะหมอปลาบอกที่นี่แน่มีอาการผิดปกตินะครับ
ส่วนตัวของคุณอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนล้อยางรถไม่นานนะครับ
มีอาการแปลกนะตัวเองก็คือเป็นคนเดินทางบ่อยนะครับ
ก็ขับรถอาจจะไปเหยียบสิ่งอะไรไม่ดีหรือเปล่า
อาจจะไปทับวิญญาณอะไรมาหรือเปล่าก็เลยมีวิญญาณเนี่ยตามล้อมาด้วย
เป็นยางเก่าแล้วมันตรงกับที่เขาบอกว่าตอนที่เขาเกิดเหตุเนี่ยเขายังใช้ยางอันเก่านี้อยู่

พี่คือ ไม่ต้องอะไรเลยมันมันไอตัวที่เราคิดกันไว้อะ
มันไม่ใช่เลยแต่พอเดินเข้าบริเวณยางเนี่ยแย่เลย
มันแฝงอยู่ในตัวเขาอะยางสี่เส้นเนี่ยพี่

วันนั้นเขาก็ถามอยู่แหละว่าเอากลับมาด้วยไหมวันที่เปลี่ยน
ผมก็เอากลับเพราะว่าสามครั้งแรกที่เอากลับมา เปลี่ยนสามรอบแล้ว
แสดงว่าพี่ต้องขับรถไปเหยียบจุดที่เขาเกิดอุบัติเหตุ แล้ววิญญาณเนี้ยเกาะ

ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะผมก็เพิ่งเคยได้ยินนี่ฮะแต่มันอาจจะเป็นจริงก็ได้
วิญญาณตามล้อของยางรถยนต์มานะครับ
หมอปลาก็เลยทำพิธีให้นะบอกให้เอายางเนี่ยไปทิ้ง
แล้วก็ทำพิธีรดน้ำมนต์ใช้น้ำมนต์ที่นำมาจากวัดชนะสงคราม
ให้คุณอาทิตย์เขากินนี่ดื่มเข้าไปแล้วก็เอาไปพรมทั่วบ้าน
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากบ้านไป
มันจะได้ล้างอาถรรพ์ของพี่ด้วยนะ
เพราะพี่เพราะที่แรกคิดว่ามันเกิดจากซอย

เพราะว่าอย่างน้อยสมมุติว่ามันมีสิ่งของที่ สาว
ดังนั้นเขาทำไว้เพื่อความสบายใจของพี่
ไหนผมเอามาแล้วก็ใช้เลย อ่า ผีล้อยาง